เป็นอะไร พี่เบิร์ตเป็นอะไร
ฉายหนังเลี้ยงผีเสริมบารมีส่งดวงเฮง ค่ะ
คุณผู้ชมครับ มีครอบครัวของเศรษฐีชาวสิงคโปร์ ครับ
ร่วมกับคนไทย เขาจ้างหนังมาให้ผีดู
ก็คือเอาหนังกลางแปลงมาให้ผีดู

เขาเชื่อว่าแล้วเขาประสบมาแล้วว่า
ครอบครัวเขาดีขึ้นจากการที่จ้างหนังมาให้ผีดูครับ

เคาะแล้วปักทูบแล้วเขาก็มากันแล้วสิปุ้ยดอม
พี่ต้องอ่านเสียงต่ำนะข่าวนี้
เป็นการเชิญดวงวิญญาณครับ
เชิญดวงวิญญาณให้มาดูหนังแล้วมากินของเส้นไหว้
นี่คือหนังกลางแปลงครับมีคนจ้างมาให้ดู
เมื่อกี้ที่เห็นบนหนังผ้าใบเนี่ยชื่อ
ชื่อเรื่องเพชรฆาตหน้าหัก เป็นหนังแนวตลกแอคชั่น นะครับค่ะ อ๋อ
ถ้าใครไปดูอยู่ที่นี่ก็จะหาแบบวางเวงวางเวงหน่อย

นี่ถ้าใครไปดูก็จะฮาแบบวางเวงวางเวงหน่อย
โมงเย็นโพลเพลโพลเพลครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปเลย

สุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรีครับอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังจากทราบข่าวว่ามีนักธุรกิจสิงคโปร์และครอบครัวคนไทย
จ้างหนังมาฉายในสุสานหรือที่เรียกว่าผีจ้างหนัง
คือสุสานแห่งนี้ส่วนใหญ่ฝังผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ศพนิรนามศพรายญาติแล้วมีหลุมศพกว่ากว่า ห้าพัน หลุมครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้เพิ่งทำเป็นปีแรกนะ

ดอมเอ้ยทำเสร็จปั๊บธุรกิจทำมาค้าขึ้นว่ะ
เจริญรุ่งเรืองเขาไปอยู่สิงคโปร์นะ
นี่ฉายครั้งนี้ฉายกี่คืนรู้ไหม สามสิบคืน กี่คืนคะ เดือน
คืนก่อนศาสตร์จีนกับอีกสิบห้าคืนหลังศาสตร์จีน
โอ้โหแสดงว่าได้เยอะนะเนี่ย
เขาต้องได้แล้วไม่งั้นเขาไม่เชื่อแล้วทำแบบนี้หรอก
นายยศศักดิ์สุริยะจันทราทองเจ้าของสุริยภาพยนตร์
ผู้รับจ้างฉายหนังให้ผีดูเนี่ย
เขาก็เล่าบอกนี่แหละนักธุรกิจชาวสิงคโปร์กับครอบครัวครอบครัวคนไทยเนี่ยนะ

เชื่อว่าทำแล้วธุรกิจจะดีชีวิตจะดี
ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ทำมาทุกปีใช่ไหมพี่

ผู้สื่อข่าวถามว่าพี่แล้วพี่เชื่อไหม
พี่เชื่อไหมว่าผีจะมาดูเนี่ย

เชื่อเขาบอกเขาเชื่อเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย
ก็จัดหนังไปนะฮะจัดหนังไปจัดพื้นที่ไป กลิ่นศพมันลอยมาว่ะดอม กลิ่นศพลอยมาครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นความเชื่อของชาวจีนที่สืบทอดกันมานะฮะ มีอะไรไหม เฮ้ย
ใกล้วันศาสตร์จีนแล้วก็ประตูนรกสวรรค์เปิดแล้ว
ดวงวิญญาณจะมารับเครื่องเส้นไหว้แล้วมาดูหนังนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ ครับ